ไปดูปาร์ตี้วันเกิดที่รีสอร์ทหรูย่านเรียบด่วนรามอินทา
แต่ตำรวจบอกว่าปาร์ตี้แบบนี้ต้องจับกันหน่อยนะ
เพราะว่านอกจากจะมีการจัดปาร์ตี้วันเกิดแล้วเขามั่วสุมยาเสพติดด้วยนะคะ
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุน่าตกใจค่ะเพราะว่ากลุ่มที่เข้าไปมั่วสุมยาอียาเคกันเนี่ยนะคะ
เป็นกลุ่มเยาวชนวัยรุ่นทั้งนั้นเลยครึ่งร้อยเลยทีเดียวนะคะ
สวมใส่ชุดกีฬากันอยู่เลยอะครับ
ไปตรวจสอบพบทั้งยาอีทั้งยาเคเกลือนพื้นเลยทีเดียวนี่แหละ
นี่คือเขาไปร่วมกิจกรรมไปเต้นไปอะไรหรือ

นัดมาปาร์ตี้วันเกิดแล้วก็แต่งชุดแบบเหมือนชุดกีฬาอะไรอย่างนี้หรอ?

คือเดี๋ยวอยากให้ดูหน้าเค้กด้วยแม้แต่หน้าเค้กคุณ
ก็ยังทำเป็นขวดยาเสพติดเป็นรูปยาเสพติด

เยาวชนโอ้โหเยาวชนอนาคตของชาติ

ตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี

และตำรวจจากโรงพักโชคชัยนะคะ
ก็ร่วมกันนำกำลังปิดล้อมรีสอร์ทหรู
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเรียบด่วนรามอินทา
หลังจากที่เขาได้รับรายงานจากสายสืบบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นเยาวชนทั้งชายแล้วก็หญิงจำนวนมาก
นัดหมายกันจัดปาร์ตี้วันเกิด
ปาร์ตี้วันเกิดไม่พอนะคะมีการมั่วสุมยาเสพติดกันด้วย
ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังเข้าบุกตรวจค้น

ภายในห้องเข้าไปก็จะแบ่งเป็นโซนนะ
ก็มีทั้งคาราโอเกะโต๊ะภูอ่างน้ำจากุซี่

พบกลุ่มชายวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นหญิงจำนวนห้าสิบห้าคน
เป็นชาย ยี่สิบสาม คน หญิง สามสิบสอง คนค่ะ

กำลังเพลิดเพลินเลยค่ะกับการจัดปาร์ตี้

เจ้าหน้าที่พอไปถึงปุ๊บสั่งให้หยุด

พร้อมกับทำการตรวจภายในห้องอย่างละเอียด
พอไปตรวจสอบพบยาอี

นอกจากนี้จากการตรวจค้นภายในตัว

แบ่งเป็นชายแปดคนแล้วก็หญิงอีกสามคน
ยังพบยาอีจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
ซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าสะพายแล้วก็กระเป๋ากางเกง
พบถุงยางอนามัยจำนวนสองชิ้นอีกด้วย
พอไปตรวจสอบบนโต๊ะพูเนี่ยนะคะพบเค้กวันเกิดสองก้อน
หนึ่งในนั้นคือมีการตกแต่งหน้าเค้ก
เป็นลักษณะของยาเสพติดชนิดต่าง
เช่น ขวดหัวเชื้อเคตามีนชนิดน้ำ
ไอซ์ยาบ้านี่ไงนี่ไงนี่ไง แสดงว่ามันเสพติดจนแบบขนาดหน้าเค้กยังแต่งเป็นรูปยาเสพติด คือเข้าเส้นเลือดมากอะคุณภาคภูมิ
คุณผู้ชมก็นอกจากจะมีเรื่องของอุปกรณ์ที่ไปตกแต่งหน้าเค้ก

ทั้งหมดทำขึ้นจากน้ำตาลปั้นเป็นลักษณะต่าง

ไปทำประวัติและตรวจสารเสพติดที่โรงพักโชคชัย
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีวัยรุ่น สิบเอ็ด คน
ข้อหาครอบครองยาเสพติดและรายอื่นที่เหลือนะคะ
หากผลการตรวจสอบพบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย
ก็จะดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดเพิ่มเติมด้วย
เห็นแบบนี้นี่ทั้งสีแดงสีขาวที่บอกว่าเป็นสีของงานนะ

นี้เป็นกีฬาติดยาเสพติดนะเนี่ย

หนึ่งคือแน่นอนว่ายาเสพติดเอามาจากไหน
ใครเป็นเอเย่นเป็นคนค้าลายย่อยลายใหญ่อะไร
สองก็คือสถานที่ที่ให้เขามาเปิดปาร์ตี้เนี่ย คือคุณจะใครมาเปิดก็เปิดอาจจะทำอะไรก็ทำมั่วกันอย่างเดียวโดยไม่รู้เรื่อง
บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเขามาเช่าผมก็ไม่รู้เรื่องอันนี้ต่อไปทีนี้มันก็วุ่นวายไปหมดใช่ไหมมันก็ยุ่งไป